ดูเรื่องของแท็กซี่กันหน่อยกันแล้วกัน
นี่มีอยู่สองกรณีนะฮะลองดูเผื่อใครจะเจอเจอแบบนี้บ้างนะครับ
เอาเริ่มแรกก่อนนะฮะมีผู้โดยสารเขานั่งแท็กซี่ไป
เขาบอกว่าเขาเจอมิเตอร์เทอร์โบ
ขึ้นจากท่ากัศยานดอนเมือง
นี่เห็นไหมมันขึ้นแบบวินาทีละสองบาทอะ
มันไปเร็วยิ่งกว่าน้ำหลากเขาใช้คำนี้
บอกวิ่งพลวดพลวดเลยยิ่งกว่าน้ำป่าไหลหลากอีก
นี่เห็นไหมฮะเขาอัดคลิปเอาไว้นะครับ
จาก สามร้อยสามสิบสาม เป็น สามร้อยสามสิบห้า เป็น
ขึ้นมาแบบไม่หยุดเลยเห็นไหมฮะนี่ฮะ
โอ้โหแบบรายวินาที
วินาทีละสองบาทนะฮะจนกระทั่งโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้
เห็นว่าผู้โดยสารเนี่ยเขาเห็นความผิดปกติ
แล้วเขาอัดคลิปเอาไว้เมื่อกี้เห็นเอื้อมมือมาไหม
เอื้อมมือมากดหยุดมิเตอร์
ปึ๊ก อ่าแล้วมันก็ หยุดอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดบาท ค่ะ

นี่กดปึ๊กหยุดไว้ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
คือเจ้าของคลิปเนี่ยนะฮะโพสต์เรื่องนี้เอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกเตือนแท็กซี่คันนี้มีหมายเลขทะเบียนนะฮะ
มมกไก่สี่หนึ่งสี่หนึ่งคนขับเป็นผู้หญิงเรียกจากดอนเมืองกลับบ้าน
แต่ดูมิเตอร์ซะก่อน วิ่งเร็วยิ่งกว่าน้ำหลาก
คนขับน่าจะเห็นว่าเธอถ่ายคลิปเลยกดหยุดมิเตอร์เอาไว้ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
เจ้าของคลิปบอกกับเราว่าก่อนลงรถเนี่ยเธอก็แบบแม่ตอนจ่ายเงินไปนะ

ลืมไป ดันคืนใบเสร็จให้กับแท็กซี่ไป เลยไม่ได้ชื่อคนขับคนนี้มา
จำชื่อไม่ได้ด้วยรู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงนะพอจะทวงคืนค่าแท็กซี่ก็ต้องบอก
พอจะทวงคืนแท็กซี่เนี่ยไอ้ใบเสร็จพวกนี้ โชเฟอร์เขาบอกว่าเขาต้องเอาไปส่งรายงาน
เขาไม่ให้นะครับเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่เธอได้แจ้งเลขทะเบียนแท็กซี่ตามภาพที่ถ่ายเอาไว้
ให้กับทางสนามบินดอนเมืองไปตรวจสอบแล้วเพื่อไม่ให้คนอื่นต้องตกเป็นเหยื่ออีก
นี่นะฮะเผื่อใครเจอนะครับหรือพี่แท็กซี่หมายเลขทะเบียนตามที่เขามีการโพสต์กันไว้
ถ้าไม่ใช่นะฮะยังไงก็ติดต่อมาได้ จะได้ชี้แจงให้ตรงกันว่าเออใช่ไม่ใช่อย่างไร
หรือว่าวันนั้นใครขับนะฮะเอามีอีกกรณีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นพนักงานห้างสี่คน
น้องเขาเลิกงานตอนสามทุ่มกว่าก็โบกแท็กซี่ แต่ไปเจอลุงโชเฟอร์แท็กซี่
อันนี้น้องเขาบอกนะ ไม่รู้ว่าไปอารมณ์ค้างจากไหนไล่เธอลงจากรถ แล้วด่าแบบสาดเสียเทเสียอีก
การกูเอาแค่สองคนอะกูไม่จับติดโควิดกูเข้าใจกูก็ให้นั่งหน้า เออก็บอกสิคะว่าให้นั่ง เออแล้วคุณอะไรแล้วมึงมาเรียกทำคนอื่นเขาขึ้นไปให้เต็มรถทำไม คุณก็พูดดีๆสิ กูพูดดีมึงถามกูก่อนไหมว่ามันนั่ง
หน้าได้ไหมมันอะไรได้ไหมมันยังไม่ได้ทำ
นี่ลงมาเถียงกันถึงข้างล่างนะฮะอ่า
คนที่ยืนโต้เถียงกับโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยนะฮะ
ชื่อคุณกวางนะครับคุณกวางบอกว่าเธอเป็นพนักงานของห้างนะฮะ
ทำงานอยู่แถวและย่านเรียบด่วนรามอินทรา
เมื่อยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาสามทุ่มกว่า
หลังจากเลิกงานเธอกับเพื่อนนะก็เรียกแท็กซี่กันสองคนนะ
คนนะฮะเพื่อจะไปที่พักแถวลาดพร้าว
พอขึ้นแท็กซี่ไปแล้วเนี่ยมีเพื่อนร่วมงานอีกสองคนเดินมาพอดี
เธอก็เลยเรียกให้ขึ้นมาด้วยกันเพราะยังไงก็ไปลงที่เดียวกัน
พอขึ้นรถครบทั้งสี่คนแล้ว คุณกวางบอกทีแรกลุงก็ไม่พูดอะไร
แล้วอยู่ไปลุงก็พูดจาไม่ดีใส่ พูดบอกว่านี่รับแค่สองคน นะ
แล้วอยู่ดีขึ้นมาอีกสองคนได้ยังไง
พอเพื่อนสองคนลงไปก่อนลุงก็ยังไม่หยุด
บอกไม่สบอารมณ์ไม่ปงไม่ไปแล้วแล้วก็มีการโต้เถียงกันตามคลิป
นี่ฮะไล่เธอลงจากรถเลยเธอก็งง
คือเธอบอกถ้าเกิดลุงจะไม่ให้ขึ้นสี่คน
หรือว่าลุงจะไม่ให้ผู้โดยสารมานั่งเบาะหน้า
เพราะกลัวโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ทำไมไม่บอกแต่แรก
แล้วอยู่ดีมาอารมณ์เสียใส่แล้วมาไล่ลงจากรถได้ยังไง
แต่พอขึ้นไปปุ๊บแกก็บอกว่าไม่พอใจ
ที่ขึ้นมากันสี่คนหนูก็ให้แกลงไปสอง
พี่เขาลงไปสองแล้วแกก็บอกว่าไม่ไปแล้ว
ไม่พอใจลงไปเลยกลัวมากหนูกลัวว่าเขาจะจะต่อยหนู
แต่คือเราก็ใจแข็งที่เราแบบเออเห็นแม่ที่มาด้วยอะ
เราก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเขาทำแบบนี้
แล้วเขามาขึ้นเสียงใส่เราด้วยแล้วก็ใช้คำพูดไม่ดีกับเราด้วย
เราก็เลยแบบต้องต้องต้องทำแบบในคลิปอะค่ะเพราะว่าเราไม่อยาก
จะยอมให้เขาทำแบบนี้กับคน
อื่นอะ เธอบอกเธอ
ส่งเรื่องไปยังกรมการขนส่งทางบกให้ช่วยตรวจสอบแล้ว ก็ไม่รู้ว่าก่อนจะขึ้น ค่ะ
ไม่ได้ตกลงกันว่าจะขึ้นสองคนหรือสี่คน

ค่ะแต่มันก็ไม่ได้แบบนั่งเกินจำนวนที่นั่งอะนะ

แต่ลุงอาจจะต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจมากกว่านี้ว่า
ลุงจะรับแค่แค่สองหรือสี่หรือสามหรืออะไรยังไง
คือถ้ามันเกินกว่านี้มันอัดจนมันปลากระป๋องอะไรอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม ใช่